ธรรมดาโดนจนชินแล้ว อ่า

เหมือนเห็นหมูเลยหมูนี่คือเราจะเข้าไปกิน
ใช่ไหมฉะนั้นเราต้องเป็นเสือดิเสือทำไงมึงเข้ามาเดี๋ยวกูตะปบ สวัสดีครับ นี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬาอยู่
เจวรปัตรทุกวันพฤหัสบดีสองทุ่มทาง
ไทยรัฐออนไลน์แล้วก็ Facebook ไทยรัฐสปอร์ตนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามกันได้แล้วก็ Subscribe รวมถึงกระดิ่ง
งเตือนกันด้วยนะครับในสองช่องทาง
นี้ สัปดาห์นี้ครับเรากลับมาพูด
คุยเรื่องของฟุตบอลไทยอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เชื่อว่าแฟนบอลไทยต่างรู้จักชื่อของเขากันดี
นั่นคือโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ

แล้วก็อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย

สิบสาม ปี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ไปทำหน้าที่เป็นเฮดโค้ช
ให้กับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ทีมในไทยลีกสอง
แน่นอนครับเรื่องราวที่จะมาคุยกับทางโค้ชโย่ง
นอกเหนือจากมุมมองเกี่ยวกับการพัฒนานักเตะไทย

ในศึกชิงแชมป์เอเชียที่อุซเบกิสถาน
ภายใต้การคุมทีมของเขานั่นแหละครับ
แม้ว่าเหตุการณ์จะล่วงเลยผ่านมา

แต่ก็เชื่อว่าแฟนบอลไทยต่างก็ยังอยากจะรู้

กับผลงานของทีมชุดนี้ที่ตกรอบแรกนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ

ต้องออกมาขอปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง
แล้ว ก็ การถูกด้อย ค่านะครับกฎหมายเป็นเรื่อง ส่วนตัวเว้ยเอาใช่ไหม
แล้วก็ ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเ กินกว่าจะ ยอมรับได้ไปดู ข้อความแล้วแบบ ก็ปรึกษาทนายทนายก็บอกโอเค
ตรงนี้นะครับมุมมองโค้ชโย่งเป็นยังไง

ไปคุยกับเขาดีกว่าครับโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะครับ

เขาไม่รู้จะออกมาพูดทำไมในเมื่อฟุตบอลมันไม่ประสบความสำเร็จ
อย่างนี้ดีกว่าเราเราพูดว่าเราทำเต็มที่แล้วดีกว่า
เราก็เราก็เล่นที่ไม่ตรวจเลยดีกว่า
ประเด็นมันคือเกมแรกกับเวียดนามเนี่ย เอาตั้งแต่กระบวนการเลยนะ
เพราะทีมชาติชุดใหญ่ก็ติดหมดเลยนะ

จะช้าจะเร็วจะกลับมาที่ไทยมาติดที่นี่ติดที่นู่น
ของพี่โย่งเนี่ยคือเราก็เฝ้าระวังกันอยู่แล้ว

ตอนที่เดินทางไปเราคิดว่ามันต้องมี สาม สี่คนไม่คิด

เพราะคิดว่าการที่ไปที่นู่นแล้วมันเปิดประเทศแล้วมันมันเปิด
แมสเปิดอะไรเนี่ยคิดว่ามันน่าจะฟรีนะ
ก็ที่อื่นไปอยู่ที่ที่นู่นพี่อยู่เมืองไหนนะ

ถอด เราอยู่ในโรงแรมเราเราก็ถอดเกาหลีก็ถอด มีพวกเรา

คือเขาจะเขาเป็นโรคประจำถิ่นแล้วมั้งตอนนั้นอะ

ก็เราเอาคนที่สภาพดีดีกว่า

แต่มันก็เล่น เล่นแล้วเห็นน่ะถ้าใครโดน
นั้นอะ เกมมันมันโอ้ โหไม่เหมือนเดิมเออใช่ คือ คือคือเหมือนตัวผู้เล่นทำไมบางคนบอกเอ๊ะทำไมต้องจัดคนนู้นคนนี้ลงคือคือนั่นแหละสิบเอ็ดคนที่ที่พร้อมที่สุดแล้วนะตอนนั้น อันนี้พูดกันไม่ต้องดราม่า

จริงอันนี้ถามเลยทำไมไม่พูดว่ามันเกมนั้นมันมีนักกีฬาติดโควิดคือพูด แบบเหมือนสัมภาษณ์แบบ ผ่านๆอะ เออ
ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้เอาผลงานไปอยากด่าก็ ด่าไป เออไม่ ไม่ไม่
มันมันเป็นก็เรียกว่า คือ ใช้คำว่าเราโชคไม่ดีดีกว่า
คือในใจคิดเลยว่าถ้าถ้าเกิดมันไม่มีเรื่องโรคนะ ชุดนี้เข้ารอบแปดทีมแน่นอน
อันนี้ที่พูดตรงๆนะ แต่พอมีเรื่องเนี้ยคือให้มันจบไปตรงนี้ดีกว่า อ่า
อันนี้คือเป้าหมายของพี่โย่งว่า โอเค แหละด้วย ด้วยด้วยด้วยผลงานด้วยถูกต้อง ถูกต้อง
พอมันไม่เข้ารอบเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราต้องรับผิดชอบอะไร

ตัดสินใจก่อนก่อนก่อนที่จะ

ให้ให้มีชื่อโค้ชคนไทยมาทำรอบสุดท้าย
สักครั้งหนึ่งแล้วก็เราก็จบ

เออมันก็เป็นช่วงจังหวะเวลาแค่นั้นเอง
แต่สิ่งที่มีความภูมิใจอย่างคือ

แหละแต่ปัญหาคือเนี้ยก็ต้องถามว่าแฟนฟุตบอลบอกว่า

ทำให้โค้ชมีเวลาได้เจอกับเด็กแบบเต็มเนี่ย
วันนี้พี่ก็เป็นหนึ่งคนที่ต้องต้องเผชิญกับมัน
สมัยเล่นพี่ไม่เจอเพราะว่าสมัยเล่นพี่เก็บตัวเป็นเดือน

แต่วันนี้หลีกเราอาชีพแล้วเนี่ย

เราต้องพูดว่าแค่เฉพาะช่วงสองปีที่โควิดดีกว่า

เราเก็บไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีทีมเข้ามา

ปั๊บ มันเหมือนเอาการคนมารวมกันแล้วก็

เพราะว่าตอนนั้นขนาดคุณดูยังเข้าสนามไม่ได้เลยถูกไหม ใช่ อ่าอ่า

ไม่อยากได้เวลาเพิ่มเหรอถูกไหมล่ะ
ก็มีเวลาสักสิบวันก่อนไป มันได้

เพราะว่าเราเข้ามาตั้งแต่ตอนที่เราเข้ามาสมัครทีมชาติทีแรก
เรารู้แล้วว่า ทีมชาติชุดใหม่ไม่ว่าจะเป็นชุดเราหรือชุดใหญ่นะ

ใช่ไอ้นั่นตามล็อกเลย อันนั้นน่ะคือ

แต่ถ้าเกิดไอ้อย่างล็อกเนี้ยตับตับเนี้ยตับนี้คือไหวไหม
ก็ต้องไปแล้วอะไหนก็รับแล้วถูกไหม
ไอ้ตับหลังเนี่ย ใช่ใช่เพราะว่าเออ เราเราถามว่าตามเป้าไหมก็ตามเป้านะเข้ารอบ เข้ารอบสุดท้ายถูกไหม
แล้วก็พอรอบสุดท้ายเนี่ยจริงแล้วเราก็คิดในใจว่า
ถ้ามันมีเวลาก่อนที่จะไปรอบสุดท้ายสักเจ็ดวันบังเอิญมันไม่มีไงเพราะว่า เพราะการเลืหมายถึงเจ็ดวัน
ลีก ถูกต้องถูกต้อง คือ ไม่เจ็ดวันคือต้อง full team ด้วยนะไม่ใช่แบบว่าขยุมขยิม ไอ้นี่ยังไม่มาอะไรเงี้ย
เพราะว่าโปรแกรมมันปรับเปลี่ยนหมดเข้าใจป่ะ อ่าโปรแกรมปรับเปลี่ยนปั๊บมันไม่ได้ อ่า
ฉะนั้นการรวมทีมเราสุดท้ายก็คือแค่วันวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งเราแข่ง อ่าใช่ใช่
ใช่ อ่า ใช่ไหม วันวันที่สองแข่งวันที่หนึ่งคือการที่นักเตะทุกคนลงไปแล้วมาเจอ อ่า
แต่พอเป็นวรวุฒิศรีมะคะคือทุกอย่างมันถูกลบไปเลยไงคือโฟกัสมาที่พี่ไง
แต่อย่างน้อยเราก็ได้ชื่อว่ากูไม่แพ้ใครในอาเซียนแล้วกัน เออนะ เออ
ก็โอเคนะ เออ ถูกต้อง ไปดูสถิติเลยย้อนหลังไปเลย ไปลื้อมาเลย ใช่ ถูกไหมไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นดีหรือไม่ดี เออก็จริง นะ
ก็ถูๆ ไถไปอ่าไม่ ว่าจะฟอร์ม ฟอร์มดีไม่ดียังไงแต่ว่าเออเรายังเรายังพอมีมี ภาษีตรงนี้ อยู่ เอาถูกไหมใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อะวันนี้นโยบายใหม่ ถามหน่อยก้าวข้ามอาเซียนละ อืม
แต่สมาคมบอกว่าก้าวข้ามอาเซียนคือ คือก้าวข้ามคือ กูเน้นพัฒนาในอาเซียนแล้วผลไม่เอาแล้ว เออ
แพ้ในอาเซียนช่างมันไปเน้นในเอเชียถ้าถามจริงในมุมมองเป็นนักเตะเป็นคนเล่นมันเนี่ย มัน
มันไม่ได้หรอก คือคำพูดอะได้ก้าวข้ามอาเซียน แต่ในอาเซียนอะเราก็ต้องให้มันอยู่ในระดับที่ อ่า
เลเวลที่เราอยู่เคยอยู่นะ มันอาจ จะมีแพ้ได้ไม่เป็นไร อ่า
ใช่ใช่อันนี้เข้าใจแต่ตอนนี้เราเราแพ้แบบแพ้ชินแล้วไม่เป็นไรเราไม่เน้นไงเราไปเน้นในเอเชียได้ไหม
มันจะดีไหม ถ้าเกิดว่า ไม่ดีในอาเซียนแล้วไปดีในเอเชียได้ไหม เออไม่ ได้ไม่ได้ มันยาก
อันนี้พูดในมุมเป็นนักเตะนะ มันยากมันยาก
เพราะว่าถ้าในระดับที่มาตรฐานใกล้กันเราแพ้อยู่
เราจะไปชนะที่มันมาตรฐานเหนือกว่าเราเนี่ยมันยากมาก
ผมก็ยังงงไงว่ามันออกมาได้ยังไงไอ้นโยบาย

คือเราต้องยอมรับบอลเยาวชนเราเนี่ยมันพลาดตรงไหนรู้ไหม

คือตอนนี้เราต้องยอมรับว่าเด็กทีมชาติเราไม่ว่าจะเป็น สิบหก สิบเก้า ปีนะ
คำว่าสู้เนี่ยมันมันมันต้องสู้แบบ

ไม่ว่าลาวเขมรหรืออะไรก็แล้วแต่

แต่สังเกตที่เขาเข้าบอลกับเราเห็นไหม

คือสปปลาวชนะเรา ไอ้จังหวะนี้สำคัญนะ ถูกถูก ใครใครจะไปบอกว่า

นี่คือประเทศนี้ไงนี่คือประเทศนี้นี่คือประเทศนี้

ทุกประเทศมีมาตรฐานสูงหมดแล้วเราเล่น
ใช่แต่เราจะอาจจะไปทำตอนที่เราโดนไปแล้ว
อ่าซึ่งพอเกมเป็นรองเนี่ย

บางทีสภาพจิตใจทุกอย่างมันเร่งขึ้นมา

เข้าใจเข้าใจครับอันนี้อันนี้พูดในมุมไม่

ในมุมที่เราออกมาแล้วไงคือคือเรา

คือตอนเนี้ยมันมันมันต้องยอม

คือชัดเจนเลยว่าเฮ้ยมันโอเค แต่แค่แบบ

คือเด็กมันต้องมีความห่ามมาบ้างในการเล่น ใช่ไหม ถูก

เวียดนามเขาเห็นเรานี่เหมือนเห็นหมูเลย

ถูกไหม โอ้โห

อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราก้าวข้ามอา

แล้วถ้าเกิดเราไปแพ้เราไปแพ้ทีมอาเซียนในเอเชีย

ถ้าจะให้ชุดเต็มปั๊บโอ้แม่งเล่นเล่นกับเราไม่ได้
แต่ถ้าใช้ชุดอะไรไปมันชนะเราโอเคอย่างนี้ไม่เป็นไร
แต่ถ้าเต็มแล้วเฮ้ยก็ยังแพ้อยู่อย่างนี้ก้าวไม่ได้
ไม่แต่ตอนนี้เขากำลังอาจจะคิดว่าเขาไม่เอาชุดเต็มไปเล่นแล้วไง
ถ้าคุณไม่เอาชุดชุดเต็มไปเล่นสมมุตินะ อ่า
แล้วชุดเต็มจะเอาประสบการณ์ตรงไหนไปเล่น เกม นานาชาติก็ ก็นี่ไง

คือทุกอย่างมันต้องเต็มหมดแต่แค่ ถ้าถ้าช่วงไหนมันเต็มไม่ได้
เราก็เอาอีกชุดหนึ่งไปแค่นั้นเอง
เหมือนเหมือนที่เวียดนามเขาจัดไอ้ไอ้ไอ้ทันเนียนครับล่าสุดเนี่ย
คือเขารู้ว่าเขาจะเตรียมทีมโดยที่หาลองตัว

ถูกไหมอย่าเอออย่ากักอะ เออมัน
แพ้มันก็ต้องต้องรับให้ได้เพราะเพราะสุดท้ายคือถ้ามันจะไปดีในเป้าหมายปลายทาง อดทนหน่อยอะไรเงี้ย อ่าถูกต้องถูกต้องใช่ใช่
จริงนะถ้าพูดตรงเลยนะ จำนวนอะน่าจะพอ
แต่ว่าการเพิ่มองค์ความรู้อะไรต่างเนี่ย น่าจะให้มีมากกว่านี้

ไม่ใช่เพราะทีมชาตินะสโมสรด้วย

ถ้าเราโค้ชฟิตเนสดีๆก็ต้องมาจาก
อ่า ใช่ ต่างประเทศถูกไหม โค้ชฟิตเนสในไทยตอนนี้ก็ก็ดีนะแต่ว่า
คำว่าฟิตเนสสำหรับฟุตบอลเนี่ยมันอาจจะยังไม่ทั่วถึง
เพราะฉะนั้นเหมือนที่บอกสมาคมทำไมช่วงพักเล็กหรือช่วงปิดเล็ก

ซึ่งจะกระจายความรู้ไปสู่

ต่าง การพัฒนาที่ดีที่สุด คือ อ๋อพี่กำลัง มองรากหญ้า
ที่สโมสรนะไม่ใช่ว่าที่ทีมชาตินะ

ถามว่าพี่จะพัฒนาวินัยเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นสภาพร่างกายทัศนคติ

คุณจะไปบอกว่ามีเวลาสิบวันไปสร้างคนทีมชาติ

นไงให้มันดูเออมันสวยหรูอะ แล้วแผนนี้มันมีตั้งแต่
สมัยนู้นแล้ว ก็ ถูก แต่เราต้องไปโดยทใครลงนายกก็ ไปบอล โลกทุกทุกคนแหละ
เยาวชนไปก่อนดีกว่า ไปง่ายกว่าถ้าชุดใหญ่ไป เร็ว ถูกต้อง แต่แต่แต่คุณก็ต้องดูนะว่า
ให้ลีกเยาวชนมันกลับมาก่อนนะให้มีการแข่งขันโค้ชจะได้ไปนั่งดูเด็กไง อ่าใช่
ตอนนี้คือโค้ชดูเด็กไม่ได้โค้ชต้องเออเอาคนที่เขา โอ้โหพี่พูดได้ตรงใจ
ความรู้สึกอะ โดนมาเยอะมากพี่เนี่ย ผมว่าทุกวันเนี่ยถ้ามันมีหน้าพี่อยู่ตรงไหนเนี่ย เออ เออ
ผมไม่ใช่ว่าเงินเนี่ยพี่พอมีคือมันมันมันรวยขึ้นไหมน่ะถ้าเอาจริงจังแบบจะไล่ทำอาชีพเนี้ยเออ

แต่ปัญหาคือทำไมถึงต้องตัดสินใจว่าเฮ้ย

นะก็คือตอนนี้โลกโซเชียลอะ

เป๋ไม่ไม่ไม่ใช่โค้ชนะหมายถึงว่าการตัดสินใจต่างๆเนี่ยมัน อ่าถูกไหม แล้วก็ อีกอย่างก็คือการฟ้องมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นเพราะเรามีเพื่อนที่รู้จักมีอะไรที่รู้จัก แน่นอน อ๋อแน่นอน แน่นอน แต่อันนี้เริ่มต้นจากพี่นะไม่มีใครบอกพี่ว่าเฮ้ย โย่งลองหน่อยไหมอะไรเงี้ย

ปรึกษาแล้วก็มันก็โอ้โหมันหลายเรื่องนะฟ้องไม่อยู่

เพราะว่าพี่เป็นคนไม่ไม่เล่นโซเชียลมีเดียแล้ว อ่า

พอมันเจอปุ๊บโอ้โหกูโดนด่าขนาดนี้เลยวะเนี่ย

ธรรมดาโดนจนชินแล้ว อ่า

เออเรา ก็ไม่ค่อยสนอยู่แล้ว ใช่ ไหมอ่าบางข้อความก็เออ

เราคิดว่าสงสัยนี่มันส่วนตัวเว้ย

คนปกติก็ตามเพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่เรื่องของกีฬานะ
การเมืองสังคมเรื่องข่าวเขิวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหบางทีโดนโดนลากไปด่า
ไอ้คำว่าทัวร์ลงเนี่ยมันมาจากเรื่องพวกนี้นะ

เพราะว่าโซเชียลมีเดียมันก็หาตังค์ได้ถูกไหม

เอานะแต่ว่าประเด็นคือกลั่นกรองหน่อย
พี่คิดในใจเสมอว่าคนที่อยู่ข้างในโลกโซเชียลเนี่ย

เพราะว่าถ้ามีเพื่อนฝูงคุณก็ต้องมีเวลาไปอยู่กับ

อาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ครั้นั้นคุณต้อง

คนที่คุณจะไปว่าเขาด้วยคือเคารพซึ่งกันและกันอะ

เรียกอะไรแบบลอยๆอะแต่ถ้าเกิดคิด

มันก็น่าจะทำให้ หลายวงการ

ด่าคนมันไม่ยากหรอก ใช่ไหม

สักดอกเนี่ยมันก็หนาวเหมือนกันนะ